ยุคนี้สมัยนี้เนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ย
นอกจากฝีมือดีแล้วมันต้องมีที่พึ่งทางจิตใจค่ะ
เตลูก็ต้องมีคุณผู้ชม
มันเป็นความมั่นใจอย่างหนึ่งนะคะ
แล้วก็บางคนขอแล้วได้ผลไงก็ยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่อีกคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าเราเนี่ยขอออกตัวก่อนเลยนะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลจริง
บันเทิงไทยรัฐค่ะได้รวบรวมนะคะดาราที่เขาเนี่ยเชื่อเรื่องนี้แล้วปังสุดยอด
มาให้ได้ดูกันด้วยนะคะไปติดตามจากรายงานพิเศษกันเลยค่ะ คชาภาพาไปมู ไม่ได้เป็นแค่เครื่องหมายการค้า
การเป็นสายมูตัวจริงเสียงจริงของมดดำคชาภาเท่านั้น ใครที่ติดตามมดดำคงจะทราบกันดีว่าเจ้าตัวศรัทธาเรื่องพญานาคเป็นอย่างมาก
มดดำได้สร้างการนคราชบริเวณทางขึ้นภูลังกา
และล่าสุดได้ร่วมพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อันเชิญรูปหล่อพระอุปคุฎเข้าไปประดิษฐานภายในถ้ำวัดอาหงศิลาวาส
ที่จังหวัดบึงกาลสถานที่ที่มีความเชื่อว่าเป็นสดือแห่งแม่น้ำโขง
และมีวังนาคินหรือวังพญานาคอยู่ ที่นี่จึงเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านเป็นอย่างมาก
ซึ่งตามความเชื่อพระอุปคุฎคือพระอรหันต์ที่จำศีลอยู่กลางสดือทะเล
สามารถเนรมิตครอบแก้วคลุมตนเองไว้
หากบ้านไหนบูชาจะทำให้เกิดโชคลาภคุ้มกันภัยอันตรายทั้งปวง
ระหว่างที่มดดำร่วมพิธีมีความอัศจรรย์ใจเกิดขึ้น
มีพระอาทิตย์ทรงกรดทั่วบริเวณพิธี สร้างความศรัทธาให้กับผู้มาร่วมงานไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ
ตั้งแต่ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกสาวพญานาค
ชีวิตของธัญญาอาสยามและพี่สาวคนสนิทลาล่าจะพาปังแบบแพ็คคู่
ล่าสุดเพิ่งจะรำถวายพ่อปู่ศรีสัตนคราชในงานเปิดขุมทรัพย์แห่งเมืองบาดาล
มูลนิธิสุบินนิมิตรจังหวัดนนทบุรีแต่งชุดไทยจัดเต็มเหมือนทุกครั้ง
ระหว่างทำพิธีมีลมพัดแรงตลอดทั้งพิธี
ทำเอาบรรดาลูกศิษย์ถึงกับขนลุกสู้กันเลยทีเดียว
เส้นทางความศรัทธาของธัญญาอาสยามก่อนที่จะประกาศตัวเป็นลูกสาวพญานาค
บอกว่าช่วงที่เจอสถานการณ์โควิดหนักไม่มีงานเข้ามาเงินหมดบัญชี
ลำบากถึงขนาดไม่มีจะผ่อนบ้านผ่อนรถกันเลยทีเดียว
ถือว่าเป็นจุดที่ดิ่งที่สุดในชีวิตเธอเคยจุดทูปและขอให้มีงานมีรายได้ใหญ่
สุดท้ายก็มีภาพยนตร์ติดต่อเข้ามาและเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนังงูด้วย
ก็เลยรู้สึกว่าเป็นปฏิหารในชีวิต
หากมีโอกาสก็จะรำถวายพ่อปู่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ปิดท้ายด้วยความเชื่อส่วนบุคคลของบอลเชิญยิ้ม
ที่ได้เดินทางไปไหว้พ่อปู่ฤษีนารอดสถานปฏิบัติธรรมปู่ฤษีนารอด
จังหวัดสุพรรณบุรี บอลตั้งใจไปร้องเพลงถวายเสียงแก้บนพ่อปู่
ว่าถ้าเกิดเพลงมียอดเข้าชมสิบล้านวิวเมื่อไหร่

แต่ปรากฏว่าตอนนี้ยอดวิวทะลุ สามสิบห้า ล้านวิวไปแล้ว
บอลจึงได้ไปร้องเพลงถวายเสียงแก้บน
ไปกับน้องโชคไทยรถแห่
สำหรับความเชื่อในการบนบานพ่อปู่ฤษีนารอด
บนบันอะไรก็ได้กี่เรื่องก็ได้
ถ้าบนเรื่องใหญ่จะต้องมีละครรำลิเกมหรสพมาถวาย
จะทำให้สำเร็จเร็วขึ้น
ส่วนตัวบอลนั้นนับถือศรัทธาพ่อปู่ฤษีนารอดเป็นอย่างมาก
และนับถือมานานมากแล้วด้วย

มันได้ผลขอแล้วมันได้คุณผู้ชมค่ะก็ต้องแบบ

สำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์